คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คลิปที่ท่านได้ดูกันเนี่ยนะฮะ
ที่ลูกสาวนะไปที่บ้านที่อยู่กับพ่อนั่นแหละแต่พ่อเลิกกับแม่แล้ว
ตรงกักตัวสุดท้ายพ่อก็คือพาผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย

เจอพอดีก็มีการล่งไล่กันอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมีทางฝั่งญาติยาดของพ่อของเด็กที่เขาเอาคลิปไปลงเนี่ย
บอกว่าก็แม่ของเด็กเนี่ยเขาเลิกกับพ่อไปตั้งนานแล้ว

หนำซ้ำตัวแม่ของเด็กยังเป็นฝ่ายนอกใจพ่อไปก่อน
ลูกสาวผู้ที่ถ่ายคลิปแล้วก็แม่ของเด็ก
เขาบอกกับเราว่าเขาขอชี้แจงหน่อยนะ
เขาไม่เคยนอกใจเรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้หึงหวงอะไรด้วย
แต่ตัวของคนที่เป็นแม่เนี่ยเป็นอดีตภรรยาของพ่อของเด็กเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงลูกนะ
แล้วเขายังถูกแฟนใหม่ของอดีตสามีเนี่ยทำร้ายด้วยซ้ำ
วันนี้เราไปหาเขามานะฮะเขาบอกว่าเนี่ยดูคลิปนี้เลย
เขาถูกทำร้ายจริงดูนะฮะ
คือเสียงจะเป็นเสียงบันทึกจากออกมาจากโทรศัพท์

ทางฝั่งของเสื้อสีเขียวเนี่ย
คืออดีตภรรยาของผู้ชายที่เป็นคุณพ่อที่ลูกเขาบุกไปหาในบ้าน

ส่วนนี้คือแฟนใหม่ที่เมื่อวานนี้เราก็ได้คุยด้วย

เธอบอกโอ๊ยเธอก็คบกับพ่อของเด็กก็แหม

เอาโค้งเอาคลิปเข้าไปเผยแพร่เนี่ย
แต่ทีนี้ทางฝั่งของลูกสาวกับแม่ของเด็กเนี่ย

เธอเนี่ยถูกทำร้ายด้วยซ้ำนะ

เขาให้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราดู
พร้อมกับบาดแผลที่ใบหน้านะเต็มไปด้วยรอยเล็บที่ใบหน้าที่
หน้าผากจมูกก็มีรอยขวนเป็นทางยาวไปหมดนะฮะถึงใต้ตาถึงคาง
ถึงคอเต็มไปด้วยรอยเล็บไปหมดนะครับที่คุณสุชาดาของเรา
ได้ดูบาดแผลต่างนะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้พอลูกสาวลงคลิปไปเนี่ย
เธอเนี่ยกลับถูกท้าทายจากฝ่ายหญิงให้มาเคลียร์ปัญหานะซึ่งเธอ
ยอมรับว่าเธอก็เดินทางไปหาตามนัดจริง แต่ไม่ได้ไปเพราะว่า
หึงหวงอดีตสามีอยู่นะ ไม่ได้หึงหวงพ่อเด็กเลย ที่ไป
เนี่ยเพราะเธอถูกท้าทายจากแฟนใหม่ของอดีตสามีแล้วเธอก็
ทนไม่ได้หลังจากเห็นคลิปที่ลูกสาวเนี่ยถูกไล่ถูกต่อว่า
ด่าทอแล้วอดีตสามีเนี่ยยังมาหาว่าเธอเนี่ยนอกใจ ในคลิป
คืนวันนั้นเนี่ยฮะคลิปฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่เด็กเขาบอกเขาไปหา
พ่อแล้วพ่อบอกกักตัวอยู่เนี่ย เธอบอกสุดท้ายเนี่ยลูกเธอเนี่ย
ต้องพากันเก็บของออกจากบ้านตอนตีหนึ่งทีสองไม่มีที่หลับที่
นอนเป็นใครใครจะไม่ห่วงลูกนะแล้วฝั่งญาติของสามีหรือว่าตัว
แฟนใหม่เองไปให้ข้อมูลบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนทิ้งไปเป็นคน
จงนอกใจสามีไม่ใช่เลยเธอเล่าให้เราฟังอย่างนี้ฮะ
เธอบอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตสามีนะอยู่กินด้วยกันมาสิบกว่าปี
เธอไม่เคยนอกใจเลยตามที่ญาติฝ่ายชายใส่ร้ายหรือว่าเพื่อนอะไรใส่ร้าย
เธอบอกเธอไม่มีมีแต่ฝ่ายชายนั่นแหละที่นอกใจเธอ
มีผู้หญิงอื่นตลอดจนเธอทนไม่ไหวและเธอต้องขอหย่า
และเลิกกันได้สี่ปีแล้วเธอบอกขอแก้ข่าวหน่อย
บางคนบอกสองปีไม่ใช่เลิกสี่ปีแล้วแต่เลิกไปเนี่ย
ถูกฝ่ายชายตามระรานตลอดตามหึงหวงตลอดไม่ให้เธอมีชีวิตใหม่
ไม่ใช่เธอเนี่ยเลิกแล้วยังตามหึงหวงอดีตสามี
ให้สามีมีชีวิตใหม่ โอ้โหเรื่องมันกลับกันเลยนะจากเมื่อวานนะ
ใช่เธอบอกเธอขอพูดหน่อยนะฮะเรื่องลูกสาวสองคนเธอก็ส่งเสีย
ส่งเงินให้ใช้ตลอดเพราะฝ่ายตัวพ่อเนี่ยไม่เคยเลี้ยงดูลูกเลย
เอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงจนหมดลูกสาวเองก็เห็นมาหลายครั้งหลายหน
ก็ได้แต่น้อยใจพ่อที่เลือกผู้หญิงมากกว่าลูกถึงขั้นล่าสุดนี้ไล่ลูกออกจากบ้าน

คำพูดที่เขาบอกว่าหนูห่วงผัวไม่ให้ผัวมีเมียใหม่มันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่เลยไม่ไม่เคยอยากได้คืนคือแบบเขาหลุดจากชีวิตหนูไปแล้ว
หนูหลุดจากชีวิตเข้ามาคือแบบว่ามันโล่งอกมากเลยอะ
เขาเคยขอชีวิตอิสระเขาคืนก็ให้เขาคืนไปเราไม่ได้แบบเออ
มึงไม่มีเมียใหม่ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้มันไม่ใช่ค่ะเราไม่อายหรอกค่ะ
แค่เป็นแค่หน้าคือเราปกป้องลูกไงแต่คุณน่าจะอับอายมากกว่า
คือไล่ลูกออกจากบ้านแล้วบอกว่าไม่ได้ไล่ลูกคุณจะมีใหม่เราก็ให้คุณมี
แต่ขอเคยพูดกับเขานะเคยพูดกับเขามีได้แต่ให้คุณอะ
ไปมีอะไรกันข้างนอกเพราะเด็กสองคนมันเป็นผู้หญิง
แล้วห้องที่อยู่ด้วยกันมันเป็นห้องแคบ
เป็นห้องแคบเป็นที่นอนหกฟุตนอนแค่นั้นอะ

เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้หึงหวงอดีตสามี
แต่สามีเนี่ยบอกขอดูแลลูกเองหลังจากเลิกกันแต่ก็อยู่กันห้องแค่นี้
แล้วสามีมีผู้หญิงคนอื่นมาที่ห้องอย่างนี้ลูกจะไปอยู่ที่ไหน
แถมพอลูกถ่ายคลิปแล้วก็มีการเผยแพร่ไปฝ่ายหญิงนั่นแหละ
นัดเธอไปหาแล้วเธอก็ถูกทำร้ายด้วยซ้ำ
ลูกสาวนะฮะลูกสาวน้องคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
วันนี้ก็บอกกับเรานะครับเธอบอกเธอเสียใจมากนะ
เมื่อวานนี้ก็กำลังพาแม่ไปโรงพยาบาลรักษาตัวหลังจากถูกทำร้าย
โอ้โหเห็นข่าว ญาติทางฝั่งพ่อเนี่ยให้ข่าว
ผู้หญิงใหม่ของฝั่งพ่อให้ข่าวใส่ร้ายแม่หลายอย่าง
เธอบอกเธอสุดเลยเธอร้องไห้เลยนะครับ
มาหาว่าแม่เธอนี่แหละเป็นฝ่ายนอกใจไม่สนใจลูก
ไม่สนใจพ่อไม่ส่งเสียลูกเลิกไปแล้วยังมาหึงหวง
ไม่ให้พ่อมีคนใหม่หาว่าตัวเธอเนี่ย
ตัวลูกเนี่ยก้าวร้าวเป็นเด็กนิสัยไม่ดี
ทุกอย่างเธอบอกไม่เป็นความจริงเลยเธอบอกเธอเห็นข่าวแล้วเธอร้องไห้
ขณะเดียวกันเธอก็ยืนยันว่าเธอกับพี่สาว
ไม่เคยก้าวร้าวพ่อด้วยนะ ทำตัวเป็นลูกที่ดีมาตลอด
ทั้งทั้งที่พ่อเองก็ไม่ได้ให้เงินใช้อะไรก่อนหน้านี้เคยคุยกับพ่อเรื่องแฟนใหม่
ซึ่งเธอกับพี่ไม่เคยห้ามขออย่างเดียวว่าพ่อ
อย่าพาผู้หญิงใหม่เนี่ยมาที่บ้านได้ไหมเพราะเธอกับพี่เนี่ยไม่มีที่จะอยู่
ห้องมันนิดเดียวที่อยู่ด้วยกัน อย่างเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นโอ้โห
ตีหนึ่ง พ่อบอกพ่อ ต้องกักตัวโควิดลูกออกจากบ้านไปหาที่อื่นนอนได้ไหม
แล้วลูกจะไปนอนที่ไหน หนำซ้ำพอกลับมาดูเอ้า ค่ะ
พาผู้หญิงมาอยู่ด้วยแล้วอย่างนี้จะให้ลูกทำยังไง

พ่อเลยพ่อเคยบอกหนูว่าพ่อขอมีแฟนได้ไหม
หนูบอกว่ามีได้แต่อย่าเข้ามาในบ้านหนู
หนูกับพี่สาวนอนอยู่ในบ้านหนูอยู่ในบ้านกัน
ต้องเอาเข้ามาในบ้านพ่อไปที่อื่นได้

พ่อหนูโกรธมากพี่หนูอยากร้องไห้มาก
มันแบบทุกคนด่าแต่แม่หนูอะ
หนูไม่รู้จะทำยังไงก็ด่าแม่หนูกัน
ให้ทุกคนอ่านนะแม่หนูโดนพ่อทำร้ายบ่อยมากอะ
หนูก็เลยแบบทุกคนก็ไม่ฟัง
มันมีฟังอยู่แค่สองสามคนอะ

คนที่บอกว่าให้หนึ่งพันหนึ่งพันเนี่ยมันไม่ใช่
เขาให้แบบสองเดือนครั้งแบบสี่เดือนครั้งอย่างนี้ล่าสุดวันนั้นเลย
โอนเงินไปให้ผู้หญิงแบบพันสองพันอย่างนี้พี่
คือแบบเขาไม่เคยเอาเงินเขาให้หนูแค่แบบห้าร้อยอะไรอย่างนี้
แล้วหนูก็ต้องแบบหนูก็ต้องกินเพราะหนูก็ไม่มีใครให้
นี่คนเล็กอายุสิบหกค่ะพี่สาวนี่อายุสิบเจ็ดนะฮะที่ไปถ่ายคลิปด้วยกันคืนวันนั้นเนี่ย
พี่สาวเขาบอกเดี๋ยวเขาขออธิบายหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันนั้น
แต่ท่านผู้ชมดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับที่น้องสองคนเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ
ตอนที่ไปหาพ่อนะที่พ่อกักตัวอยู่อะครับ

พ่อไม่ต้อง พ่อออกไปจากบ้านนี้

พ่อออกไป
ได้ยินหมดอะที่พ่อพูดอะไรกันอะ
มากเลยเหรอผัวชาวบ้านเขาก็เอาอะ
ถึงพ่อกับแม่กูจะเลิกกันก็ไม่ใช่ว่ามึงจะมาขั้นกับพ่อกู กูโต
แล้วนะเว้ยกูมีความคิดเป็นของตัวเอง
โหพ่อแก้ผ้ากันเนี่ย
ไม่ใช่เหรอไล่พวกหนูออกจากบ้านอะ
ให้เงินกัน
ลูกก็จะไม่ให้เงินเลยให้แต่ ในไหนฟรีเนี่ยแลกกับเงินเด็กกี่บาทห้าร้อย
อยู่ ฟรีอะ
นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกคลิปนึง

มึงให้กูพูดอะไร แม่
แล้วพ่อมาเอา

ไม่ด่ามั่งอะ ก็แม่ให้เงิน
หนูกินอะ หนูไม่อยู่หรอกพ่อ

แม่มันไม่ดีหรอก

หนูก็ไม่อยากพูดหรอกพี่ หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แม่น่ะ หนูก็ไม่อยากพูดหรอก แต่อะไรก็โทษแต่อี อีมันไม่อยากหรอกต่อดูตัวเองมันก่อน ลาลาไม่ออกจากบ้านอีกูแจ้งตำรวจจับหมดเลย
นี่ค่ะคือลูกสาวคนโต

คืนวันนั้นเนี่ยพ่อบอก

อุตส่าห์ย้อนกลับมาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง

ดูพ่อเป็นห่วงพ่อว่าพ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่า

อยู่ในบ้านกับผู้หญิงคนอื่น

เธอบอกเธอเนี่ยยืนฟังกับน้อง
สุดท้ายก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ไปเคาะห้อง

ฝั่งญาติพ่อฝั่งแฟนใหม่พ่อ

ไม่ใช่เลยนะเธอไม่โกรธพ่อหรอก

หลังจากนี้ก็คงจะไม่มีพ่ออีกแล้ว

ที่สำคัญคือญาติฝั่งพ่อเนี่ย

ขอออกมาพูดหน่อยนะฮะ

เมียไปมีแฟนใหม่

ใหม่ไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้เธอบอกเนี่ยฮะ

เข้ามาคอมเมนต์เชิงว่าจะเอาเรื่อง

จะมีแฟนใหม่หนูไม่ว่าเลย
แต่อย่ามาไล่หนูกับน้องออกจากบ้าน

ตาหนูก็อยู่กับยายแหละ

หนูไม่มีที่อยู่จริงเมื่อคืน

ต้องไปหาที่นอนกับน้อง

เขาก็ไม่สามารถรับสายได้

ที่มาว่าแม่หนูว่าหนูไม่ว่านะ

เพราะแม่ไม่เคยมีชู้จริง
หนูเห็นทุกอย่างเวลา

แต่ว่าเขาบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกเขา
หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
คือฝั่งแม่ของเด็กเนี่ยบอกกับเราว่า

เป็นคนบอกเองว่าให้ลูกสองคนอยู่กับเขา

บอกว่าแล้วเธอจะให้เธอทำยังไง
ขณะเดียวกันเราได้คุยกับน้าสาวของเด็กสองคนนี้นะครับ

ก็ยืนยันบอกว่าพี่ของเธอไม่เคยนอกใจนะฮะ

เอ้าทำไมนอนที่บ้านไม่ได้

เอาพ่อเด็กพาผู้หญิงมานอนอยู่ข้างใน

ว่าคนอย่างพวกมึงไม่มีพ่อมีแต่แม่

มึงอยู่กับพ่อมึงมาตั้งกี่ปีจนจะจบมหกแล้ว
มึงเคยได้กินเงินจากพ่อมึงถึงหมื่นบาทไหม

สอนว่าพ่อมึงไม่เอาพวกมึง
ดูถูกพวกมึงว่ามึงลูกอย่างนั้นอย่างนี้
แต่เด็กก็คงรักพ่อแหละ

ถ้ามันไม่สงสารไม่รักพ่อมันมันคงไม่เอาข้าวไปให้กิน
โกหกแม่มันว่าหนูไม่มีตังค์กินข้าว

วัดป่าใช่ไหมใช่
แว่นตา อ่า
เมื่อวานเราฟังคนที่เป็นแฟนใหม่
ฟังญาติยาดของพ่อใช่ไหมฮะ
วันนี้คุณพ่อถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกกับเราได้นะครับ
เพราะวันนี้เราฟังทางฝั่งอดีตภรรยาทางฝั่งลูกสองคนแล้ว

ก็ให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยฮะโทรไปหาคุณพ่อ
วีดีโอคอร์ด้วยโทรด้วยแต่พ่อไม่รับสาย
ส่งข้อความไปก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมานะครับ
นี่ฮะไม่อ่านเลยลูกสาวก็เลยบอกว่าก็ต้องทำใจแล้วล่ะ

ก็ฝากบอกเราเป็นสื่อไปว่าถ้าพ่อจะไม่รักหนูแล้วเนี่ย

ช่วยมาเซ็นเปลี่ยนนามสกุลให้หน่อยก็แล้วกัน

ส่วนฝ่ายของแฟนใหม่ของคุณพ่อเนี่ยเราก็ติดต่อไป
บอกตอนนี้ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
แต่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องคลิป
ที่ทำให้เกิดความเสียหายให้ถึงที่สุด
นี่นะฮะ โอ้โหมันก็เป็นปัญหาในครอบครัวนะคะ

วานนี้ก็เป็นมุมหนึ่งวันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเลย